คุณผู้ชมมาดูเรื่องระทึกข้างหลังเราครับ

คือเป็นเรือลากจูงมีลูกเรือเก้าคน
เขาเจอคลื่นซัดกระแทกจนท้องเรือแตก
ต้องสละเรือแล้วก็ลงไปที่แพร่ชูชีพ
ลอยเท้งเต้งอยู่แบบนั้นและเรือบรรทุกน้ำมันไปเจอ

ไอ้ใบเหลามึงไอ้ใบเออ

ถอยหลังเลย

โอ้ยพอตกหน่อยแล้วถอยหลัง
มันนี่เข้าไปจัก

จับไว้คนหนึ่ง โอ้โห

ช่วงนี้คลื่นทะเลมันน่ากลัวเนอะ เออเนี่ยฮะคุณผู้ชม ค่ะ
เมื่อวานครับผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าบินละดงหลงทะเลนะครับ
ก็โพสต์คลิปขณะที่เข้าไปช่วยลูกเรือจากเรือลากจูงสินค้าที่ลอยอยู่ในแพร่ชูชีพทั้งหมด เก้า คน
หลังเรือลากจูงของเขาถูกคลื่นซัดนะฮะจนเรือแตก
ก็คือเรือณปภานะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรือนับประพาคันนี้คือเรือบรรทุกน้ำมันเข้าไปช่วยนะฮะ
ถูกคลื่นซัดจนจมลงไปมีลูกเรือเก้าคน
สุดท้ายต้องสละเรือครับแล้วก็ลงแพร่ชูชีพนะฮะ
แล้วทุกคนทั้งเก้าคนอยู่ในแพร่ชูชีพอย่างปลอดภัยนะฮะ
เรือของเขาเนี่ยออกจากท่าเทียบเรือสุมราชธานีตอนบ่ายสองของวันที่หกนะฮะ
เดินทางไปส่งสินค้าแต่ระหว่างทางไปเจอคลื่นลมในทะเลค่อนข้างแรง
คุณคลื่นสูงสี่เมตรซัดตุ้มซัดตุ้มเข้าไปซัดใส่เรือไปนะฮะ
ช่วงประมาณสักตีสามตีสี่ มืดทำยังไงฮะสุดท้ายเรือรั่วครับ
มีน้ำไหลเข้าตัวเรือเยอะสุดท้ายเนี่ยน้ำมันท่วมห้องเครื่องจนเครื่องยนต์ดับ
ตัดสินใจสละเรือนะคือโดนซัดตอนตีสามตีสี่น้ำเข้าน้ำเข้าจนต้องสละเรือตอนเจ็ดโมงเช้า นะฮะ
แล้วก็วิทยุขอความช่วยเหลือไปนะฮะตาม คลื่นที่เข้าไปที่ชายฝั่งนะ
สุดท้ายเนี่ยก็ประมาณสักคุณคิดดูนะเขาสนามเรือเจ็ดโมงเช้า
ภาพที่เห็นเนี่ยเรือไปเจอเนี่ยตอนบ่ายโมง
เรือบรรทุกน้ำมันไปเจอบ่ายโมงแล้วก็ไปช่วยเก้าคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ไม่ได้มีใครบาดเจ็บอะไรเลยแต่ก็ลอยเท้งเต้งตั้งแต่เช้ามืดจนบ่ายก็อิด
มาหลายชั่วโมงนะ เอออิดโรยหิวกันน้ำก็ไม่ได้กินอะไรแบบนี้คุณผู้ชมนะ
ที่สำคัญถ้าเกิดช้ากว่านี้เนี่ยคุณผู้ชมดูแพรยางลมมันเริ่มฟีบแล้ว
ลมมันเริ่มหมดแล้วถ้าช้ากว่านี้อาจจะจมก็ได้
โชคดีเรือน้ำมันไปช่วยแล้วก็ประสานเรือตอนหนึ่งหนึ่งสี่ของกองทัพเรือไปรับ
แล้วส่งทุกคนขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ